หนึ่งคดีเป็นเรื่องของการจับกลุ่มผู้รักลอบเสพยาเสพติดคราวนี้เป็นดาราสาว
นะครับตำรวจนครบานเมืองกลุ่มก็นำตัวเอมเจษยานะครับ
ดาราสาวผู้ต้องหาคดีที่มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายรวมทั้งเสพยาไอซ์นะครับ
ขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรกโดยคัดค้านการประกันตัวครับ
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานบึงกลุ่มนำตัวนางสาวเจษยาเวียงเกตหรือเอม
อดีตนักแสดงสาวนายสุภกรสกุลศรีนางสาวอารีศรีอนุสรชัย
ผู้ต้องหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์หรือแมทเอ็มเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งแมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย
ขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง แปด เมษายน พร้อมคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนและรอผลการตรวจปริมาณสารเสพติด
ผู้เชี่ยวชาญจึงไม่สามารถส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ในขณะนี้
สำหรับนางสาวเจษยาหรือว่ากับนายสุภกรนั้นซึ่งเป็นแฟนนุ่มนะครับ
แล้วก็นางสาวอารีนั้นถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง
จับได้ที่ห้องพักถนนเสรีไทยย่านบึงกลุ่ม
พร้อมกับตรวจยึดยาเสพติดประเภทยาไอซ์ยาอีแล้วก็ยาบ้าจำนวนหนึ่ง
พร้อมอุปกรณ์การเสพจับได้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ
หลังตำรวจสืบทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นมีพฤติกรรมเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดรายสำคัญ
ในพื้นที่ลาดพร้าวแล้วก็บึงกลุ่ม
ล่าสุดตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายที่เหลือ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ